มาดูหนุ่มกันบ้างดีกว่าแต่บอกเลยว่านุ่มที่ที่ฉันพามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ย
เขาไม่โสดแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือข่าวนี้เนี่ยทำเอาสาวทั้งในและนอกวงการอกหักกันเป็นแถวเป็นแนวเลย
เริ่มกันที่หนุ่มคนแรกที่เพิ่งประกาศตัวไปว่าเออผมตามจีบน้องเขาอยู่ครับ
เฮียบอยปกรณ์ของเราเฮียสุดเกลียนของเรานะคะคุณผู้ชมที่ผ่านมาเรียกว่าถูกถามเรื่องความรักความสัมพันธ์มาเยอะแยะมากมาย
แล้วก็มีข่าวกิ๊กกักตามจีบรวมไปถึงพูดคุยกับสาวหลายคนทั้งในวงการและนอกวงการ
แต่เฮียบอยเขาก็ปฏิเสธนะว่าไม่ได้คบหากันเชิงจีบบอกแต่ละครั้งเนี่ยก็เป็นแค่เพื่อนกัน
ถามทีไรก็เพื่อนพี่น้องกันตลอดอะและในที่สุดค่ะคุณผู้ชมเจ้าตัวขอโชว์แมน
หลังจากที่มีข่าวกับสาวสวยน้องเฟย์พรปวีประกาศกันไปเลยว่ากำลังจีบน้องเฟย์อยู่ครับเออ
เพราะว่านางนานแล้วโสดนานไป

คุณแม่งามทิพย์เองก็อยากจะเห็นลูกชายคนโตเป็นฝั่งเป็นฝ่าสักทีนึง
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคู่นี้นะ
อีกหนึ่งหนุ่มที่ขอปลูกต้นรักพร้อมกันกับพระเอกรุ่นพี่กวนเดียวกัน

ล่าสุดนางเกิดปิ๊งรักกับนักแสดงสาวที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในสังกัดเดียวกัน

ตอนแรกเนี่ยพี่อเล็กเขาก็นิ่งเฉยเออ

พี่เล็กก็แพ้ความน่ารักของน้องโบไปแบบราบคาบ
แล้วก็ออกมาทำร้ายหัวใจสาวหลายคน

ด้วยการประกาศว่ากำลังคุยอยู่กับสาวโบจ้า
ล่าสุดเขาพากันไปเที่ยวเหนือนะพี่แจ๊คเนาะ

ตรงนี้แหละชอบชนะเลิศโบจ๋า

อกหักปาดน้ำตากันต่อนะคะกับหนุ่มเซอร์คนนี้

สายติ๊กอย่างที่รู้กันค่ะ
ข่าวความรักเนี่ยไม่ค่อยเปิดเผยจนหลายคนแซวว่า
เป้อะปากหนักจุงเบยอะ
จนล่าสุดค่ะพี่เป้เนี่ยทำร้ายจิตใจสาวทั้งหลายจนได้
ด้วยการลงภาพคู่ไปเลยกับสาวสวย

ทั้งคู่เนี่ยคบกันมาสองปีแล้ว

ไปคบกันตอนไหน เออนะ ตุ้มไงเธอ

เพราะว่าเขามีคนที่แบบตัวจริงอยู่แล้ว
ตอนนี้เป้ก็กลายเป็นนุ่มข้างรักไม่เบาเหมือนกันนะคะ

อันนี้เป็นภาพแรกนะเดี๋ยวจะมีภาพต่อไป
เรื่องความรักพูดที่ไหนอะนะคะ
ส่งท้ายกันนิดนึงละกันคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะจ๊ะ
ไอเวียคนหล่อ

เจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงพร้อมประกาศว่าอ้าว

คนนอกวงการนั่นแหละพร้อมปล่อยประโยคเด็ดออกมาว่า
โสดแล้วทำอะไรก็ได้นั่นเองค่ะ

เรียกว่านุ่มนะคะหนีไปมีแฟนมีคนคุยกันหมดแล้ว
เราก็คงต้องร้องเพลงฉันมายินดีให้กับรักที่สดใส
เอออวยพรให้แฮปปี้ราบรื่นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ